ส่วนความคืบหน้าคดีสาวไทยถูกฆ่าโหดนะคะ
คนที่ฆ่าเนี่ยเป็นสามีชาวจีนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ที่จังหวัดพิษนุโลกที่บอกว่าฆ่าโหดนี่คือเขาใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะ
หลังจากนั้นนะเขาถอดกางเกงออกเปลือยท่อนล่างศพนะคะ
แล้วก็มัดมือมัดเท้าทิ้งศพไว้ในบ้านจนเหม็นอืด
แล้วก็มีคนข้างบ้านไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับหนุ่มจีนนี่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องเร่งประสานสถานทูตให้นำตัวกลับมาเดิมเนินคดีด้วย
เพราะเขาหนีออกนอกประเทศด้วยนะคะ
จากกรณีที่นางสาวนันพิกาเกรดทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยถูกสามีชาวจีน
ที่ชื่อว่านายยีอี่ไส้อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจีน
ก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางด้วยการใช้มีดฟันศีรษะแล้วก็ใบหน้าจนเสียชีวิต
จากนั้นก็มัดมือมัดเท้าเปลือยท่อนล่างทิ้งศพไว้ในบ้าน
บ้านอยู่ที่อำเภอเมืองพิษนุโลกแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
เบื้องต้นตอนนี้ข้อมูลก็คือเดินทางออกนอกประเทศด้วยแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะ แม่น้องชายของผู้ตายเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
พอมาถึงโอ้โหร้องไห้เสียใจแล้วก็ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวสามีโหด
คนนี้มารับโทษตามกฎหมายให้ได้ครอบครัวบอกแบบนี้เลยนะ
พันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษมผู้กำกับการสภเมืองพิศนุโลก
เปิดเผยถึงความคืบหน้าค่ะบอกว่าตอนนี้เองพนักงานสอบสวน
เร่งสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างนะซึ่งดำเนินการสอบพยานไปแล้ว
ตอนนี้สามปากได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ
หลักฐานที่สามารถจะมัดคนร้ายรายนี้ได้
จนนำมาสู่การขออำนาจศาลออกหมายจับ
จากนี้ที่ตำรวจจะต้องทำก็คือการประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
กองการต่างประเทศตำรวจสากลสถานทูต
ซึ่งตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ที่จะพยายามนำตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
เพราะนำเสนอข่าวไปแล้วมันเป็นคดีที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญเนี่ยนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวงเพราะว่าสามีของผู้ตายมีนิสัยโมโหร้าย
และภรรยาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี
ซึ่งตอนนี้ศพของนางสาวนันพิกาทางครอบครัวเดินทางมารับศพแล้ว
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้ว
นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
บ้านเกิดของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ